นี้นะคะมาที่หนุ่มสุดฮาดีกว่านะคะคุณแน็กชาลีค่ะ
ล่าสุดเนี่ยดีใจมากเลย
น้องแน็กชาลีจะมีผลงานแล้วคุณผู้ชมค่ะเออนี่เลยนะคะกับ
ภาพยนตร์ของเขาวัยอลวนห้าแบบนี้ ซึ่งเป็นผลงานการกำ
เป็นหนังรักที่หลายคนยังจดจำตั้งแต่ยุคคุณพ่อคุณแม่ของหลายคนที่ยังเป็นหนุ่มสาวอยู่
มีเข้าฉายให้ชมช่วงสงกรานปีนี้ค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยแอบหวังว่าลูกเนี่ยจะจูงมือคุณพ่อคุณแม่ไปนั่งดูหนังเรื่องนี้ด้วยกัน
แล้วก็อัปเดตว่าในปีนี้นะก็ยังมีหนังอีกหนึ่งเรื่อง
เตรียมเจาะโรงเข้าฉายตามมาติดเลยค่ะ
ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ในปีนี้หนุ่มแน็กนั้นประกาศงดรับงานหนัง
เพราะว่าแอบกลัวหน้าช้ำเบา

ขอใช้เวลาขอใช้ช่วงเวลานี้นะ

ผลงานรีวิวตามสไตล์นะคะ
และเมื่อถามว่าเฮ้ยแน็กไม่เสียดายเหรอ
ชิลมากอะเดี๋ยวไปฟังค่ะ
ตอนนี้เราก็แบบไม่ได้รับแล้วครับผม
พอดีว่าเรื่องนี้มาเข้าปีนี้พอดีเลย
แล้วมันชนกันสองเรื่องแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ
ไม่อยากให้มันมีเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนเวลาเขาแบบถ้าบางคนแบบมันปีนึงมันเห็นหน้าซ้ำอยู่
ปีมันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวแบบกลัวแบบเก็บเงินเก็บเงินแล้วแบบเหมือนหลายคนที่ผมรู้จักนะ
อายุสามสี่สิบปุ๊บเก็บเงินรวยปุ๊บไปเลยว่า
ไปเที่ยวสวรรค์นรกกันหมดแล้ว
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยรีบใช้ตังค์ดีกว่าตอนนี้

ผมมาชอบมาเครียดตรงที่แบบพอมาย้อนดูแล้วแบบ
เฮ้ยเงินมันหายไปไหนหมดวะแต่มันไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย

อันนั้นก็เป็นตามสไตล์หนุ่มแน็กนะ

แต่ว่าคนอย่างเราบาลานนะคุณผู้ชมนะ

แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวจะมองเท่ง